ตลอดตลาดมาแล้วจ้ามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดวันนี้กันค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะ
ยังคงที่นะอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ปรับลงมาแล้วนะอยู่ที่ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลค่ะปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมหมึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาอาหารทะเลเนี่ยไม่ค่อยปรับเปลี่ยนเท่าไหร่เนาะคุณผู้ชม